ทุกผู้ชมครับหมอปลาไปแล้วนะครับคุณยายเมื่อวานนี้ยังจำได้ไหมฮะบ้านอยู่ที่โคราช ที่ลูกหลานบอกถูกผีเข้าสิงพาไปหาหมอผีหมอธรรมประจำ
บ้าน หนักเลยทีนี้หมอธรรมบอกอ๋อไม่ได้ผีเข้าสิงหรอกปอบเข้าสิง ไปมั่งฟาดมั่งอะไรมั่งนะฮะสุดท้ายวันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวสีไปดูให้แล้วนะฮะคุณยายคุณยายพรนะฮะ ค่ะ
ความจริงคุณยายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะฮะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
เนี่ยก็ลักษณะแกก็จะซึมหน่อย

แต่ลูกหลานบอกว่าบางครั้งเนี่ยยายพรชอบเพ้อคนเดียว
พูดเพ้อคนเดียวแล้วดูกินจุมีอาการแปลก
ก็จะเงียบทำเหมือนคนนอนหลับไม่คุยด้วย อยู่ดีๆก็จะพูด บางทีบอกมีมี
ผงมีผีอะไรผีควานช้างอะไรเข้ามาเข้าอะไรพวกนี้นะ ลูกหลานเขาเลยบอกว่าไปหาหมอทำก่อนแล้ว
ไปหาหมอปัจจุบันก็แล้วบอกก็แข็งแรงดีไม่ได้มีอะไรก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาดูให้หน่อย วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
หรือว่าตินะฮะผู้สื่อข่าวของเราไปกับหมอปลามือปราบสัมภเวสีไปบ้าน
ร้านขายของด้วยนะครับ ยายพรก็นั่งอยู่บนเก้าอี้ที่มีพนักพิง
คุณยายก็สู้ผอมนะไม่พูดไม่จาหมอปลาก็คุยกับลูกสาว
ลูกสาวยายพรอายุห้าสิบสี่บอกว่าแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะเป็นมาหลายปีแล้ว
ทีนี้เริ่มมีอาการแปลกชอบร้องโอดโอยในวันพระ
แล้วกินข้าวเก่งนะกินแล้วก็บอกไม่ได้กินเพ้ออยู่คนเดียว
ก็เลยคิดว่าแม่ต้องถูกผีเข้าสิงแน่ นี่ฮะ
ก็ไปถามร่างทรงเพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้น
ร่างทรงบอกว่าแม่ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง
เป็นวิญญาณของควานช้าง เป็นควานผู้หญิงรูปร่างอวบ
ใส่ชุดหม้อห้อมถือตะขอช้าง
ทำให้แม่เนี่ยแสดงอาการต่างออกมาลักษณะแบบนั้น
แม่เนี่ยโดนผีเข้าจริงเพราะเคยพาไปหาหมอ
ไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายแล้วหมอบอกไม่มีสิ่งผิดปกติ
แล้วให้วิตามินมากินบำรุงร่างกายแต่มันก็ไม่หาย
แม่ก็ยังเป็นลักษณะเหมือนเดิมเลยอยากให้หมอปลาเนี่ยช่วยปลดปล่อยวิญญาณที่เข้าสิงแม่ให้หน่อย
สงสารแม่มากที่แม่เป็นลักษณะแบบนี้
ดูร่างทรงที่ต่างเนอะเขาบอกว่าแม่โดนผีควานช้างประกำช้างมันจะสืบต่อเนื่องแบบ
แล้วเราก็ไม่เข้าใจนะว่าควานช้างมันเป็นอะไร
เขาก็บอกว่ามัน ไม่ค่ะก็ร้องเหมือนคนแก่โดนบีบโดนอะไรต่างเนี่ย
คือร่างทรงอะเขาบอกไหมหน้าตาผีควานช้างเป็นไงครับ
เขาบอกว่าเป็นผู้หญิง อ้วนยังไม่ยอมปล่อยแม่ไปเขาก็เห็นมีขอช้างผู้หญิงคนนี้ถืออยู่
แต่ในกรณีเราก็ไม่มีตัวตนเราก็พิสูจน์ไม่ได้
แล้วเราแต่เราเชื่อเขาว่าไง

การอะไรที่ที่รู้สึกว่าใช่แล้วผีเข้ามาสิงแน่เลยนะ
ในกรณีที่บางวันแกก็ร้องเหมือนกลัวอะไรต่างเนี่ย

ก็ร้องโอดโอยเหมือนคนเจ็บปวดนี่
เหมือนช้างไม่ใช่นะ ไม่หมอปลาก็พูดไป ไม่ใช่ก็ร้องเหมือนช้างอะ คือก็คือร้องเหมือนคนทั่วไป ก็อยากรู้ว่ามันมี
จริงไหมเราอยากให้หมอปลาสัมผัส
ถ้าหมอปลาสัมผัสได้ก็ช่วยปลดปล่อยวิญญาณต่อ
นี่ค่ะคือได้ฟังลูกที่บอกกับหมอปลาแล้ว

คือถ้าหมอปลาช่วยปลดปล่อยวิญญาณที่เข้าสิงแม่ให้นะ
แล้วถ้าทำให้แม่เนี่ยต้องละสังขารไปเนี่ย
ลูกบอกก็จะไม่เอาความนะ

บอกเพราะว่าอยากให้แม่เนี่ยไปสบายโอ้โห

แต่คุณยายก็ไม่ได้พูดอะไรด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ

แม่จ๋าแม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เนื้อปวดตัวไหมมีเรี่ยวมีแรงไหมจ๊ะแม่
แต่คุณยายก็แปดสิบเจ็ดจะเก้าสิบแล้วอะ
ใช่ก็คงเป็นอาการของผู้สูงวัยค่ะ

อาการที่ลูกบอกก็คล้ายกับอาการผู้สูงวัยทั่วไปที่อายุเยอะแบบนี้ก็จะหลงลืม
กินข้าวแล้วก็บอกว่าไม่ได้กินบ้างกินแล้วกินอีกกินเยอะเพราะเขาจำไม่ได้

ใช่คือต้องพบแพทย์อะใช่ค่ะ
หมอปลาบอกเพื่อความสบายใจเดี๋ยวเดินให้เดินสำรวจในบ้านให้นะที่หลับที่นอนของยายพร
หมอปลาก็เดินจนทั่วบ้านบอกไม่มีอาการเลยสัมพงสัมผัสอะไรได้เนี่ยง่วงเหงา ง่วงหาวน้ำมูกไหลน้ำตาไหลอะไรไม่มีเลยนะฮะ
หมอปลาก็บอกกับลูกยายพรนะครับบอกไม่มีวิญญงวิญญาณพูดผีในบ้านเนี่ยไม่มีตัวยายพรก็ไม่มี
ยืนยันว่ายายพรไม่ได้ถูกผีที่ไหนเข้าสิงผีควานช้างก็ไม่มีนะฮะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเชื่อร่างทรงไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองถามว่าแล้วจะทำยังไง
หมอปลาบอกก็พาไปหาหมอนะไปเอาอาหารเสริมเอาวิตามินมาให้ยายพรกินอีก
ร่างกายจะได้แข็งแรงอายุยืนยาว ที่เห็นเนี่ยคือโรคชรานั่นแหละ
แล้วลูกหลานเนี่ยก็หมั่นมาคุยกับยายพรบ้าง
แกจะได้มีสภาพจิตใจสุขภาพจิตที่ดีขึ้น
คือพี่ฟังนะอยากให้พี่สบายใจมันไม่มีอะไรเลย
สังขารแม่ คือตอนนี้สิ่งที่แนะนำพี่นะ
ให้หาเพราะอาหารเสริมให้แกกิน เพราะ เราก็ไม่รู้ว่าอายุแก

นะแต่เรื่องผีเรื่องนางไม้เทวดาอะไรที่มาอยู่ในตัวแม่ไม่มีเลย
นะรอบบ้านมีไหมรอบบ้านรอบบ้านก็ไม่มี

ให้อย่างดี ดูแลตามปกติ นะคะ
เหมือนกับที่ลูกหลานคนปกติเขาดูกัน
ไม่ใช่ไปดูแลแบบด้วยว่าอุ้ยผีเข้าสิงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เป็นห่วงคุณยายค่ะ อย่าไปทำอย่างนั้น